มาดูรายละเอียดสำหรับการเข้าตรวจค้น
เป้าหมาย สิบห้า จุดในกรุงเทพมหานครหนึ่งในนั้นก็คือบ้านของคุณเบนซ์เรซซิ่งนะคะ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดก็ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลย
แต่ว่ายังไม่ได้ยืนยันว่าพบอะไรบ้างเหมือนกับข่าวที่ออกไป
ก็ต้องรอการแถลงข่าวจากตำรวจก่อนนะคะ
หลังจากที่คุณเบนนี่ถูกซัดทอดว่ามีส่วนเพียวพัวพันนะคะกับทรัพย์สินของเครือข่ายนายไซสนะค่ะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำหมายค้นเข้าตรวจค้นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งภายในซอยอินธรรมระ ห้าสิบ
เป็นห้องพักของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่ง
สามีของนักแสดงสาวแพทณปภาช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะได้เข้าค้นห้องพักบนอาคาร
แต่พบเพียงนักแสดงสาวเท่านั้น จึงได้ช่วยประสานให้นายอัครกิจมาพบเจ้าหน้าที่ที่อพาร์ตเมนต์ดังกล่าว
สำหรับหนึ่งในทรัพย์สินที่ถูกซัดทอดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด
ซึ่งนายอัครกิจได้ซื้อให้นักแสดงสาวเมื่อไม่นานมานี้นะคะ
โดยเจ้าหน้าที่จะต้องอายัดทรัพย์ไว้เพื่อรอพิสูจน์ว่าได้มาโดยสุจริตหรือไม่
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ตรวจค้นรถที่จอดอยู่ภายในอาคาร
และร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งรถของนายอัครกิจด้วย

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่มี
ว่าสามารถระบุได้ว่านายอัครกิจ
มีส่วนผัวพันกับเครือข่ายค้ายาเสพติดของนาย
ไซสนะแก้วพิมพาอย่างแน่นอน
การเข้าตรวจค้นครั้งนี้นะคะ

ผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายใหญ่ถูกจับกุม
ได้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แล้วก็ขยายผลการจับกลุ่มไปถึงผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆ
ซึ่งก็มีการซัดทอดนะคะว่า
มีคนวงการไฮโซ วงการบันเทิง และวงการรถยนต์หรู
เป็นผู้ดูแลทรัพย์สินจากการค้ายาเสพติด

สำหรับผู้ที่ เป็นนักค้ายาเสพติด
แล้วก็เตรียมนำยาเสพติด เจ็ดแสนสองหมื่น เม็ด
ไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้เองนะคะ

และวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าตรวจค้นกลุ่มเป้าหมาย สิบห้า จุดค่ะ
ใช่ครับเรื่องนี้ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของการที่ไปจับกลุ่มนายไซสนะได้ครับ
สนามบินแล้วก็สอบสวนขยายผล
แล้วก็สามารถขยายผลจับกลุ่มกลุ่มเป้าหมายได้เพิ่มขึ้นในวันนี้ครับ